คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้ค่ะในโลกโซเชียลนะคะ
มีรูปของคุณพี่ช่างแต่งหน้าคนนึง
ถ่ายรูปออกมาเอ๊ะคล้ายนะคะเป็นภาพเบื้องหลังของ
หนุ่มอ้วนรังสิตกับแฟนสาว
ชาวแดนกิมจินะคะคุณ ดูสิเออชาวเกาหลีนะคะน่ารักมากๆเลยนะคะ ชาวเกาหลี
ก็เป็นที่ฮือฮากันนะคะว่าเออเนี่ยจะจูงมือกันเข้าประตูวิวาแล้วหรือเปล่านะคะ
เพราะว่ามีภาพนะว่อนโซเชียลอินสตาแกรมอย่างนี้นะคะ

แล้วก็หลังจากที่เห็นเนี่ยนะก็ดูจะสมจริงเอามาก
คงต้องรอคำยืนยันจากเจ้าตัวดูดีกว่าว่าอีกทีนึงว่าเออเรื่องราวเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะว่า
อันนี้จะเป็นภาพส่วนหนึ่งของการทำงานหรือว่าเป็นเรื่องราวดีหรือว่าแต่งงานจริงกันไปเลยค่ะคุณ
แต่ว่าคุณมะม่วงนี้เขาก็มีแฟนคลับเยอะอยู่เหมือนกันนะสำหรับแฟนของคุณอ้วนรังสิตเนี่ยหลายคนก็อยากจะให้ลุ้นเหมือนกัน
มนะคะเออก็สอนแฟนพูดภาษาไทยจนหลายคนเนี่ยเข้าไปเป็นแฟนคลับเลยนะ